ก็มีไอเดียจากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็กลุ่มเพื่อนของเธอนะครับ

เหมือนเอาเงินก้อนเอาไปจ่ายให้กับร้านค้าก่อน
และให้ร้านค้าร้านอาหารร้านเครื่องดื่มจัดทำคูปองไว้
หลังจากนั้นให้คนที่เดือดร้อนมาเด็ดคูปองที่หน้าร้าน
และเข้าไปรับประทานอาหารได้ฟรีเลย

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่เริ่มต้นกิจกรรมพร้อมเพื่อน

จ่ายเงินให้กับร้านอาหารไว้ล่วงหน้าแล้ว
ดังนั้นร้านอาหารก็ไม่ขัดทุนแน่นอน
แต่ว่าก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจริงนะครับ
ชื่อว่าคุณมิ้วได้ออกแบบกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมา
ที่มีคูปองต่างแล้วก็โพสต์แชร์
เล่าให้ฟังว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับกิจกรรมนี้บ้างนะครับ
โดยเขียนข้อความบอกว่าหากเห็นด้วยช่วยแชร์ต่อได้เลยค่ะ
พวกเราอยากให้คนที่มีกำลังได้ช่วยเหลือ
คนที่กำลังลำบากให้ได้อิ่มท้อง
ก็เลยทำกิจกรรมแฮชแท็กแบ่งปันความอิ่ม
ด้วยการที่พวกเราจะช่วยจ่ายเงินไว้ให้กับร้านค้าก่อน
และทางร้านค้าก็จะจัดสรรอาหาร
ให้แก่ผู้ที่กำลังเดือดร้อนในยามวิกฤตโควิด
รายได้ก็ลดลงไม่มีอาหารกินสักมื้อหนึ่ง
ซึ่งหากทำแบบนี้แล้วทำให้ผู้เดือดร้อนมีอาหารสักมื้อ
ให้ได้อิ่มท้องคงดีไม่น้อยเลยนะคะ
แล้วก็วงเล็บไว้บอกว่านึกถึงเวลาที่ตัวเองหิว

นี่คุณรูปแบบของกระดาษนี้นะครับ

นำเอาไปติดไว้ที่หน้าร้านอาหารและเครื่องดื่มต่าง
กระดาษก็มีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า
เครื่องดื่มและอาหารฟรีหนึ่งเสิร์ฟคือราคาไม่เกินสามสิบบาท

ฉีกคูปองข้างล่างนี้ยื่นให้เจ้าของร้านได้เลยค่ะ
โดยคนที่ใช้คูปองนี้ไม่ต้องจ่ายเงินค่าอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ
เพราะว่าทางเจ้าของโพสต์ได้จ่ายให้กับร้านค้าเอาไว้แล้ว
ซึ่งไม่เพียงแค่เจ้าของโพสต์และเพื่อนเท่านั้นนะครับ
ที่จ่ายเงินให้กับร้านค้าเอาไว้แล้วนะฮะ
ก็ยังมีลูกค้าบางคนที่เขามาที่ร้านเห็นกิจกรรมแบบนี้
และตัวเขาเองเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาก็อยากร่วมกิจกรรมนี้
เขาก็ร่วมสมทบทุนจ่ายเงินให้ร้านไปด้วย
คือไม่ต้องจ่ายเยอะมากหรอกเกิดเรามีร้อยหนึ่งเราก็แบ่งปันให้
บาท ยี่สิบ บาทก็จ่ายให้ร้าน ไปแล้วมันเป็นกองทุนรวมอยู่ในร้าน ใช่
โอ้โหคุณสืบสกุลดิฉันอ่านคอมเมนต์นะนะ
มีคอมเมนต์หนึ่งดิฉันอ่านแล้วก็น้ำตาคลอที่ลุงขับวินมอเตอร์ไซค์อะ เขามา ได้รับคูปองนี้อะเออ ใช่ คือคุณลุงท่านหนึ่งนะขับวินมอเตอร์ไซค์ถือว่าเป็นลูกค้ารายแรกของร้านน้ำเต้าหู้ที่บางกรวยนนทบุรี คนที่โพสต์กิจกรรมนี้มาบอกว่าเนี่ยผลตอบรับออกมามีเคสหนึ่งก็คือเคสของคุณลุงนี่แหละ
คุณลุงเข้ามาที่ร้านเห็นแผ่นกระดาษแบบนี้
แล้วก็เลยลองฉีกคูปองเอาไปใช้
แล้วคุณลุงก็ถามกับเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้นี่ว่า
จ่ายให้จริงเหรอนี่มีคนจ่ายให้จริงเหรอยี่สิบแปดบาทเลยนะ
ลุงจะได้กินฟรีเลยเหรอเออทางเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้บอกว่า
คุณลุงมีคนจ่ายให้คุณลุงไว้แล้วล่ะเป็นใครก็ไม่รู้แหละ
เป็นหญิงปริศนาหรือเป็นกลุ่มคนปริศนาแต่คุณลุงได้กินฟรีค่ะ
นี่ฮะคุณลุงก็ถึงน้ำตาคลอเลยนะครับแล้วคุณลุงก็บอกว่า
วันนั้นลุงขับรถได้เงินน้อยมากเลยได้น้ำเต้าหู้ถุงนี้ไป
ถือว่าประทังชีวิตได้กินพออิ่มลุงดีใจมากนะครับ
เอาล่ะกิจกรรมนี้มันขยายไปเรื่อยคุณตอนนี้ร้านค้าต่าง
เริ่มมีกระดาษแบบนี้แล้วมีคูปองไปติดหน้าร้านแล้วนี่
ร้านอะไรบ้างอะในข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ
บางร้านเนี่ยเขาบอกว่าคูปองหนึ่งอิ่มทางร้านก็สนับสนุนไปอีกหนึ่งอิ่ม
คือให้ไปสองอิ่มเลย ก็มากินฟรีได้อีกหนึ่งเลยนะครับ
เพราะอยากจะช่วยกันนะครับตอนนี้หลายคนเริ่มแชร์ไอเดียแบบนี้แล้ว
ชื่นชมเจ้าของโพสต์เจ้าของไอเดีย
หลายคนบอกว่าไอเดียแบบนี้ก็เห็นในต่างประเทศเหมือนกัน
ที่มีคนไปจ่ายค่ากาแฟเอาไว้สำหรับคนยากจนให้เข้าไปกินฟรี
ไม่คิดว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้ในเมืองไทยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยกันคิดแล้วก็ทำได้จริงนะฮะ

ส่งต่อการแบ่งปันเพื่อนฉันต้องได้กินข้าวเนี่ยนะฮะ
คือเขียนง่ายกันเลยก็ได้ว่ากินฟรีแล้วก็เราก็ทำคูปองง่ายเลยนะ
ถ้าเกิดว่ามันมีขยายไปทั่วทุกพื้นที่นี่มันก็ดีมากเลยนะคะ
เพราะช่วยกันสนับสนุนเท่าที่เราจะมีกำลังได้นะคะ ใช่ครับ